อันนี้ก็กำลังหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดจากอะไรนะคะ
แต่ว่าที่แน่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเศร้าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ค่ะ
แฟลต์ตำรวจสพแกลงค่ะภรรยาของตำรวจนายหนึ่งนะคะ
เอาปืนยิงลูกสาวเสียชีวิต
จากนั้นเธอกระโดดแฟลต์ชั้นสี่ลงมาเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ
นายตำรวจพอมาเห็นว่าทั้งภรรยาและลูกเสียชีวิตก็จะคิดสั้นค่ะ
จะเอาปืนเนี่ยยิงตัวเองตายตามแต่ว่าโชคดีเพื่อนตำรวจช่วยเอาไว้ทันค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่อันนี้เป็นภาพตรงบันไดทางขึ้นนะคะ
แฟลตสพแกลงจังหวัดระยอง ศพแรกที่เขาเจอก็คือศพของนางพิภาพรนะคะ
อายุสี่สิบสองปีเป็นพนักงานขายรถยนต์นะคะ
แล้วพอเข้าไปในห้องนะคะ ปรากฏว่าพบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย
ก็คือลูกสาวของนางพิพาพรเด็กหญิงพินพรค่ะ
อยู่ชั้นมสองอายุสิบสี่เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอนในห้อง
มีบาดแผลที่ขมับด้านซ้ายนะคะใกล้ใกล้กันเนี่ย
พบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ข้างศพ
แล้วก็จะเป็นข้อความบนกระดาษโน้ตสีเขียวนะคะ
ที่เขาไปเจอมีใจความบอกว่าเก็บไว้ใช้เวลาจำเป็น
แม่มีให้แค่นี้อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจไปตรวจพบนะคะ
เนี่ยค่ะโน้ตชิ้นนี้นะคะร้อยตำรวจเอกประดิษฐ์ค่ะ
ซึ่งเป็นทั้งสามีแล้วก็เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
บอกว่าเขาออกเวรตอนตีสามก็กลับมาที่ห้อง
ตอนนั้นเห็นภรรยากับลูกนอนอยู่ในห้อง
ก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแขวนอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรเอาไว้ในห้อง
แล้วตัวเองก็ไปนอนอีกห้องหนึ่ง
พอตอนเช้าได้ยินเสียงดังตรงหน้าแฟลตก็เลยลงมาดู
ปรากฏว่าเป็นภรรยาของตัวเองกระโดดลงมาเสียชีวิตนะคะ
เขาเสียใจจนช็อกก็เลยรีบกลับเข้าไปในห้อง เข้าไปดู ลูกสาวโอ้นี่ช่วยกัน ปลอบ
เนี่ยค่ะ คือพอขึ้นไปเอ้าลูกสาวก็เสียชีวิต
ร้องไห้ด้วยความเสียใจลั่นห้องลูกสาวก็เสียชีวิต
แล้วเขาบอกว่าหยิบปืนขึ้นมาเนี่ยจะเตรียมเจาะยิงศีรษะตัวเอง
แต่โชคดีเพื่อนตำรวจแย่งปืนกลับมาได้นะคะ
ทีนี้ อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องเศร้าเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ
ไปสอบถามเพื่อนพนักงานศูนย์รถยนต์ที่คุณพิพาพรผู้ตายทำงานอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องหนี้สินนะคะ
เพราะว่าเธอก็เปลยกับเพื่อนร่วมงาน
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเอ่อเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเนี่ย

แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินนะเพราะว่าจะเอาไปซื้อรถ
พี่พาพรก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาคืนให้
ในวันนี้วันที่สี่พฤศจิกายนตรงนี้หรือเปล่า
ที่อาจจะทำให้เธอเครียดเพราะว่าหาเงินไม่ทัน
แต่หนูไม่เคยถามหรอกว่าติดหนี้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกเอ้ยป้าคนเรามันต้องสู้นะ ชีวิต ครอบครัว แต่ลูกก็เหมือนบอกว่าถ้าแม่ไม่อยู่หนูก็ไม่อยู่นะ
ถ้าแม่ไปหนูก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สถานการณ์ที่ตำรวจคาดเนี่ยนะคะคาดว่าผู้เป็นแม่เนี่ยยิงลูกสาว
แล้วก็จากนั้นก็วิ่งขึ้นไปชั้นสี่ของแฟลต
กระโดดลงมาฆ่าตัวตายค่ะแต่ว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเรื่องอะไร
สามีตอนนี้กำลังช็อกอยู่ค่ะยังไม่สามารถที่จะให้การใดได้ค่ะ